เตรียมอาหารข้าวหวานอะไรเรียบร้อยเลย
มานั่งรออยู่ที่บันไดบ้านตรงนี้ค่ะ

บันไดปูนทางขึ้นบ้านทรงไทยยกสูงสองชั้น

คุณยายสมจิตกุลทรงคุณากรนะคะ

สภาพคือแกร่วงลงมานอนหงายอยู่

นายเอกลูกจ้างชาวลาวที่เห็นเหตุการณ์

เมื่อวานเนี่ยเป็นวันเกิดของคุณยายสมจิต

แกก็นั่งรอพระอยู่ที่บันได
แล้วอยู่เหมือนโรคประจำตัว

แล้วแกก็ร่วงลงมาจากบันไดเลยค่ะ
เขารีบวิ่งไปเรียกญาติมาช่วยเหลือแล้วแต่ไม่ทันนะคะ
จังหวะที่มาถึงคือคุณยายแกก็เสียชีวิตแล้วอะค่ะ
แล้วตอนนั้นคือเราเห็นตอนที่เขาตอนที่เขาตกป่ะ?
ตอนที่เขาตกก็ผมวิ่งไปบอกเจ้านายครับ
อยู่บ้านนู้นก็มาก็แต่ ช่วง
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็สอบปากคำญาติและลูกจ้างก็รู้ว่าคุณยายสมจิตเนี่ยแกเป็นเจ้าของธุรกิจรับซื้อขายกุ้งรายใหญ่
สมุทรสงครามแต่แกมีโรคประจำตัวหลายโรค
เพราะว่าอายุแกก็เยอะแล้วเนาะแปดสิบอะค่ะแก
มีโรคปอดแกมีโรคความดันและแกก็มีโรคเบาหวานด้วย

แกก็เลยตกบันไดลงมาด้านล่างนะคะ
ญาติพี่น้องเองก็ไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตค่ะ
ก็นำร่างคุณยายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดต่อไปนะคะ